เสียงให้ชาวบ้านกันหน่อยฮะชาวบ้านที่มหาสารคามบอก
ไม่ไหวแล้วกลิ่นมันเตะจมูกมันเหม็นมากเลยครับ
กองขยะที่ล้นออกมาแบบนี้นะฮะ
ก่อนอื่นก็คือขยะปลิวจ้ะ ช่วงแรกลมสิไปฝั่งพู้นแหมจ้ะ
วันนี้เท่านี้ช่วงเนี่ยค่ะลมมันมาทางหนูแล้ว
ขยะปลิวแล้วกลิ่นเป็นกลิ่นแล้วก็
คือจั่งส่วนมากก็ขยะที่ปลิวเข้ามาจั่งซี้ก็ต้องคอยเก็บ
แล้วก็คือปัญหาตรงกลิ่น เราสิมียามแบบว่า
เมื่อกี้เนี่ยชาวบ้านร้องมา เราก็ฟังอยู่ เอ๊ะอะไรมันกลิ่นเหม็นแมคโครมาขนเลยนะฮะนี่ครับกองขยะพเนินนะคุณอยู่ข้างทางแบบนี้เหม็นตลบอบอวนเลย ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณถนนแจ้งสนิทอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ
จากภาพมุมสูงจะเห็นว่าขยะจำนวนมาก
ล้นทะลักบ่อเก็บออกมากองอยู่บนไหลทางแล้วนะ
ที่มันไม่พอหรือไงมันถึงล้นออกมาแบบนี้
หรือไม่มีใครมาจัดเก็บจัดการหรือเปล่านะครับ
ทั้งที่ตรงนี้เป็นถนนสายหลักเข้าจังหวัดมหาสารคามเลยนะฮะ
เจ้าของร้านชำพี่คนเมื่อกี้เนี่ย

บอกโอ้โหปัญหานี้นะอุ้ยมันเหม็นหึ่งหึ่งเลยนะกองขยะมันเริ่มล้นออกมาแล้วขยะบางส่วนปลิวออกมาหมดแล้วนะฮะอยากให้เจ้าหน้าที่
เข้ามาดูแลหน่อยนะครับและอย่างแม่ค้าขายมันแก้วริมถนนเล่าให้ฟังว่าขยะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยสภาพที่เห็นเนี่ยดูไม่ได้เลยเสียภาพพจน์จังหวัดหมด
ขายของเนี่ยก็ลำบากนะครับเพราะมันเหม็นมาก

แก้ไขช่วยเหลือด่วนนะฮะ เดือดร้อนปะครับเดือดร้อนปะมันก็เหม็นอยู่ละจ้านะฝนหันเหม็นเหม็น น้ำขยะไหลลงมานี่โอ้ย อยู่ไม่ได้เลย เสียภาพโพสหมด เดือดร้อน
ขณะที่เราก็ไปถามท่านนายกนะคุณนะ

ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือนะฮะ
นายกนำชัยศักดิ์สกุลวัฒนาชี้แจงบอกว่า
บ่อขยะอยู่ในพื้นที่การดูแลของอบตบรบือนี่แหละ

เพราะรถขยะเข้าไปทิ้งขยะในบ่อขยะด้านในไม่ได้

ตอนนี้ขยะมันก็ล้นออกมาริมขอบถนนหลัก
ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่สวยงาม
เบื้องต้นอบตบรบือได้อนุมัติงบประมาณ
ขนขยะเข้าไปในบ่อแล้วนะฮะให้มันลงบ่อซะ
ซึ่งภายในสัปดาห์นี้ผู้รับจ้างจะเข้าพื้นที่
ดำเนินการให้เรียบร้อยต่อไปนะครับ
ส่วนในอนาคตการแก้ไขระยะยาวจะตั้งงบประมาณ
ทำเป็นการแยกและกำจัดขยะในบ่อแห่งนี้นะครับ
งั้นเดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมาบอกโอ้
อ๋อไปที่ไหนถนนสายขยะไงอายเขาไหมเนาะ
อายสิพูดแบบ นี้ค่ะ อืม ครับ